ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ่า

ยังไม่รวมออกกำลังกายนะคะ

ใช่ถ้าไม่ได้ออกมันจะไม่มีแอนิจี้หรืออะไรเลยถ้าคนที่เคยออกมาเหมือนจะตายเนอะ
แต่ว่านี่แบบกินยาแล้วหายแล้วไอ้ป่วยเป็นภูมิแพ้ฝนตกเนี่ยค่ะ
ที่ฝนตกเนี่ยภูมิแพ้แบบกำเลิบเลย
พี่มดมานี่ฝนตกป่ะคะตกยัง

แถวไหนอะ โจทย์ยากอีกแล้ว ตอบสิช่วยเขาตอบสิ โอ้พักจิลา
คริน พัฒนาการ ศรีนคริน อ๋อศรีนคริน
รถติดแบบรถติดแบบน้ำท่วมอะ

ไหนคะ พี่เช้ามาจากอ่าวัชรพลนะฮะ
บ้างไฟมาทันครับ ใช่โอ้โห ชูดมาเลย

แถวไหนส่งมาบอกเราหน่อยใน
ยูทูปก็ได้ในไลฟ์หรือว่าหน้าจอไลน์ก็ได้
เพราะว่าเขาเตือนแล้วว่า ช่วงเย็น เลิกงานฝนจะตก ฮะ ใช่ครับวันนี้แหละ
เย็นมาถึงค่ำเขาบอกว่าตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ

หลักสี่บางเขนจตุจักรลาดพร้าวพญาไทยดินแดง
ห้วยขวางวังทองหลางบางกะปิวัฒนาคลองเตยสวนหลวง
โมงถึงห้าทุ่ม แค่เห็นก็กุมขมับ ครับ
แต่วันนี้ตกตรงเวลาเลยนะบ่ายสองปุ๊บมาเลย
เห็นไหมตกแป๊บเดียวแต่มันหนักกว่าทุกปี
มันสะสม คือมันตกหนักมากฟ้าผ่าเปรี้ยงแบบโอ้โหเหมือนไปโกรธใครมาจริง
เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะทางกรทมโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์
เขาฝากแจ้งเตือนประชาชนทุกคนเลยนะคะเวลาจะออกไปไหนเผื่อเวลาด้วย

เพราะบางทีน้ำมันขังสะสมตั้งแต่กลางคืนถูกต้อง

เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาเดินทางกันดี
เลี่ยงเส้นไหนที่มันต่ำที่มันแบบน้ำขังเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ

เพราะว่าตอนแรกบอกว่าฝนเนี่ยจะตกหนักช่วงประมาณวันที่เอ่อห้าถึงเก้า

เขาเลยบอกว่าอุ๊ยน้ำจะท่วมกรุงเทพไหมจะยังไงบ้าง
เขตเมื่อกี้ขึ้นชื่อมานี่มีทุกเขตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาเป็นห่วงกันเรื่องว่าแม่น้ำ

ห้าสี่ เพราะปี ห้าสี่ คือน้ำเหนือเนี่ยเขาปล่อยน้ำลงมา

การไหลเนี่ยเป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ถามว่ากรทมยังไหวอยู่ไหม
เขาบอกว่ากรุงเทพยังสามารถรับน้ำเหนือผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาได้อยู่
ที่ระดับ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะไม่มีปัญหาน้ำเอ่อล้น
ก็คือณตอนนี้เนี่ยมันไหลอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมคะ
ก็ยังรับได้อีกประมาณหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีโดยประมาณนะคะ
เป็นภาพท่อระบายน้ำที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าคือตรงนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมขังเยอะ
บอกว่าภาพนี้เวลาไปทำความสะอาดลอกท่อทุกปีเห็นทุกปีมันคือก้อนไขมัน
โอ้โห ไม่ใช่อ้วกวานเนาะ ก้อนไขมันที่ทำจากอาหารเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่มันคือก้อนไขมันที่มันอุดตันท่อแบบอันเบอร์เลอร์เลยอะค่ะภาพมีไหม

เออคือเขาบอกว่ามันเป็นก้อนไขมันใหญ่มากนะคะซึ่งปัญหาเนี่ยมันเกิดจากพวกร้านค้าต่างๆอะ

ปกติใช่เขาต่อท่อตรงลงบ่อพักไอ้บ่อพักที่เป็นเบาะสาธารณะเลยปกติเขาต้องมีเครื่องดักไขมันกันก่อนใช่ไหมคะ

ใช่มันก็จับจับจับกันเป็นก้อนไขมันมันถึงได้ไปอุดตันท่อน้ำมันก็เลยไม่สามารถระบายได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เรียกผู้ดูแลร้านแถวนั้นเนี่ยมาให้ดูปัญหาแล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีหน่วยงานไหนอนุญาต
หรือว่าไม่มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถอธิบายได้เลยว่า
สิ่งนี้มันเกิดจากอะไรแล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้ทุกปี
เกิดจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละค่ะ อ๋อ

เอาง่าย ร้านอาหารทุกร้านวันนี้ มาง่ายอะ
เราก็ยังไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบแต่วันนี้
เหมือนกับวัวหายแล้วล้อมคอกต่อให้เอาใครมายังไงแก้ปัญหา
มันอยู่ที่เราอะนึกออกป่ะ เอาแค่แบบผัดกระทะฮะค่ะ
สิบกระทะอย่างเงี้ยขนาดตามบ้านเรายังต้องตักไขมันออกทุกวันเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกมีความผิดด้วยนะครับมด

คนที่ทำผิดก็โดนปรับไปหนึ่งหมื่นบาทนะฮะค่ะนะครับ แต่ก็ต้องไปไล่ดูแหละว่าไอ้ก้อน
ไขมันเนี่ยมาจากร้านไหนบ้างน่าจะมาสะสม

หลายร้านนะ คือต้องตรวจสอบเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยเขามีเครื่องดัก
ไขมันน้อยไหมอันนั้นข้อแรกนะคะข้อสองเขาบอก
มีประเด็นเรื่องน้ำปูนแข็งตัวในท่อด้วย ไซต์งานก่อสร้าง เอออาหารไปต่อก่อสร้างก็บอกว่า เนี่ยแหละอันดับหนึ่ง ถูก อา
หารพี่ว่ายังเล็ก เพราะอันนี้มันแข็งแล้วแข็งเลยเนาะ โอเคแหละแต่ถามว่าผิดกฎหมายผิด
แต่เราอย่าไปไปโทษแต่พ่อค้าแม่ค้านึกออกป่ะ
เราต้องโทษคนที่แบบเขาลงทุนทำโครงการของคุณเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน

เขาบอกว่าหน้าไซส์งานก่อสร้างอาคารทุกไซส์เจอแบบนี้หมดเลย
พอเรียกวิศวกรออกมาดูปุ๊บคุณมาดูซิปัญหานี้ตกลงมันยังไง
เขาบอกคำตอบที่ได้น่าผิดหวังมาก

ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้ไม่อยากตอบหรือว่าหรือยังไง
เอาง่ายว่าเขาถึงบอกว่าเวลาที่บ้านเราทำห้องน้ำใหม่อย่างนี้
เวลาที่ปูนน้ำปูนลงไปมันยังตันหมดเลย

ขนาดลอกท่อไปไม่ใช่ไปเจอแต่เศษนะ
มันเจอแต่ปูนปุ๊บมันไปต่อไม่เป็นเหมือนกัน

ก็เลยบอกว่าเนี่ยโอ้โหคือ

สงสัยว่าจัญญาบันเราคงต่างกัน

เขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ให้ใคร
ก็ไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยทำกันยังไง
จัญญาบันที่มีอาจจะศึกษากันมาต่างกัน

พนักงานที่ปฏิบัติงานภาคสนามเนี่ย

ต้องมีการแก้ไขจนกว่าจะจบงานทำให้เต็มที่
ไม่ปล่อยประละเลยจนกลายเป็นภาระของหน่วยงานอื่น

คิดว่าปล่อยปัญหาไปทิ้งให้สำนักการระบายน้ำ

อย่าผลักภาระไปให้คนอื่น
มันควรต้องจบที่หน้าที่ของคุณตั้งแต่แรก

น้ำไหลพัดรถยนต์ของคุณตาท่านหนึ่ง
อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก

คุณตาแกก็ติดอยู่ในรถที่
ศรีขอรภูมิสุรินทร์ค่ะ อืม สุรินทร์

ติดกับรถไว้ก่อนเพื่อไม่ให้รถถูกน้ำซัดไป
คุณตาติดในรถก็คือต้องเอาคนลงไปแล้วก็เอาชูชีพให้คุณตาใส่
แล้วค่อยไต่เชือกดึงเชือกจนพาคุณตาเข้าฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย
เขาบอกเลยว่าตอนนี้เออเขาบอกอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอง
ตอนนี้น้ำล้นสปิลเวย์แล้วก็ไหลแรงมาก

แล้วคุณตามาคนมาคันเดียวด้วย

โดยกู้ภัยช่วยชีวิตคุณตาไว้ได้

ถูกต้องนะฮะคุณตาก็คงไม่ทราบล่ะ
นี่ที่สุรินทร์ สุรินทร์ค่ะศรีขอรภูมิค่ะ

อืม น้ำก็มาเรื่อยแล้วแม่

บอกเชียงใหม่เชียงใหม่ก็เริ่มแล้วนะ

แต่มันยังระบายทันน้อง อ่ายังไหวอยู่ว่างั้น
คือวันนี้มีการเอาเขื่อนมาเปรียบเทียบกันเนี่ยค่ะ
เราก็จะเห็นว่าโอเคละมันยังแตกต่างกับปีห้าสี่เยอะ ครับ
ยังแตกต่างกันอีกเยอะค่ะเพราะฉะนั้นไอ้แบบว่าน้ำที่ท่วมเนี่ย
มันคงไม่เหมือนปีห้าสี่จะพลวดเดียวมาเลย แต่อันเนี้ย อ่า
มันเกิดจากน้ำฝนเราดูจากเราจะได้ยินคำว่าฝนร้อยปี
อันนี้ที่เราเจอเจอกันอยู่ยังไม่ใช่ฝนร้อยปีนะ หลังวันที่สิบห้า ยัง
ก็คือพรุ่งนี้ อาจจะเจอฝนร้อยปี ค่ะ เขาบอกว่าตุลาหนักกว่ากันยา

สุดแม่ ว่าไงคะ นี่โอ้ยตายแล้ว นี่ อันนี้ก่อนถึงกรุงเทพนะ
ก็ต้องอายุทยานะครับ ใช่ ริมน้ำของจริงอะค่ะ อันนี้แทบจะกลางน้ำแล้วนะ
นี่ฮะระบายน้ำกันหนักหน่วงเลยนะฮะ
คือช่วงนี้ฝั่งทางทาง ระยองนี่ก็ยังหนักอยู่เลยนะคะ
ครับผม ย่านย่านฝั่งนั้นเนี่ยโอ้โหรับมือหนักจริงจริงแล้วน้ำเนี่ย
ระบายยากมากอืมนี่บุรีรำค่ะบุรีรำเอออีสานเนอะฝั่งนู้นนะฮะ
ลาดกระบังก็หนักฮะ ใช่เขาบอกว่าคลองที่จะส่งน้ำไปที่บาง โอ้ลาดกระบังก็หนักเหมือนกัน
ก็เต็มตอนนี้หน้าที่ของสอสอคุณผู้สมัครเยอะดีถูกออกมาผู้สมัครของทุกพักเยอะดี
คุณต้องลงไปช่วยชาวบ้านแล้วล่ะเพราะทุกจังหวัดเกือบจะทั้งประเทศแล้ว
ที่เจอน้ำ ค่ะ โอ้นี่ที่ไหนอะ ฝนจ้า มันก็เป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะว่า
แทนคนไหนจะช่วยคุณได้ เพราะตอนนี้ทุกคนจะต้องทำคะแนนหมดถูกต้องไหมฮะ เนาะ อ่า
เมื่อวานนี้ดรเอ๊ลงที่รากระบังไปช่วยนะครับ ใช่ฮะ ต้องลงแหละตรงนั้นพื้นที่เขาเลย
แล้วฝนมันตกมันตกยังไงมันเม็ดใหญ่มากนะตรงนี้สังเกต หนักมาก มันมันก็สังเกตเขาจะบอกว่าเราอะ
จะเจอฝนแล้วเมื่อวานอธิบายให้คุณฟังไปว่าทั้งหมดมันเกิดจากภาวะโลกร้อน ค่ะ
ความร้อนกับความเย็นมาเจอกันมันก็เป็นฝนแล้วก็เกิดมวลมวลมวลน้ำสะสมค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
อืมเราสังเกตไหมปกติอะ ฝนตกมันยังไม่ท่วมขนาดเนี้ย อ่า
แต่คราวนี้มันท่วมสูงเร็วมากอะ ใช่คือตกแป๊บเดียวคือ
อย่างน้อยเมื่อก่อนเนี่ยต้องตกติดต่อกันประมาณสักแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
มันจะเริ่มเริ่มปริ่มปริ่มถนน ทุกวันนี้สิบนาที
ยี่สิบนาที ใช่ค่ะ คือมันตกหนักมาแรงแล้วมาเร็วมาก ใช่
แต่ยังบางพื้นที่ก็ยังสามารถระบายน้ำได้ทันเนาะนะครับ
แต่ว่าถ้าตกมาสะสมหนักเนี่ยก็อาจจะระบายน้ำค่อนข้างยากก็อาจจะท่วมได้

สอสอที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน
ไม่ต้องสอสอวันนี้ผู้สมัครทุกคนคุณก็ทำคะแนนได้เหมือนกัน
แล้วก็จะดูว่าใครที่เข้ามาช่วยประชาชนในยามนี้
คือเอาจริงไม่มีใครห้ามธรรมชาติได้หรอกเอาพูดตรงนี้ก่อน
แต่คุณจะช่วยเหลือได้ดีบรรเทาได้ดีมากที่สุด

การเมืองของเราเริ่มใกล้เข้ามาแล้วสัญญาณเหมือนกับจะได้เลือกตั้งใหม่
โดยเฉพาะคนก็บอกคนหนึ่งที่แบบว่าทำให้เวทีการเมืองเนี่ยสั่นสะเทือนเลย

เราไม่เห็นคุณหญิงพจมานในหน้าสื่อเนี่ย

ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกในรอบสิบเก้าปีมั้ง

ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกที่ทำให้แบบ

ไพรส์เขาว่าอย่างนี้ นี่ไปทั้งครอบครัวเลย

คุณเยาวภาวงศวรรค์นะฮะพี่แมววรวัฒน์

โอ๊คเอมอิ๊ง ลูกเขยมาครบ

อันนี้เป็นการส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า

เป็นยังไงต่อเนี่ยนะฮะนี่คือคุณเยาวภา
นะครับนี่ทั้งหมด

เป็นภาพที่แบบหลายคนตกใจเพราะว่าเป็น

อ่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนี่
แต่ตอนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
พจมานเขาบอกเอาไปให้กำลังใจลูกสาวคนเล็ก

หนึ่งว่าฝาแฝดกันอยู่แล้วเขาเป็นฝาแฝดกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือตัว
ติดกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าคุณหญิงพจมานมาหลายคนไม่ได้มีโอกาสเห็นคุณหญิงพจมาน
อืมลูกสาวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ลูกเขยอยู่ครบหมดลูกลูกอยู่ครบหมด
เขยมาหมดเลยเนอะ เคยต้องมาอยู่แล้วนะฮะ

เขาก็จะไปดูเกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมดถูกต้องไหม

แต่วันนี้ก็บอกมันมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปครบทรงชาติแล้วเดี๋ยวบอกมันจะมีดิวรับหรือเปล่า
ดิวรับกับพลเอกประวิทย์หรือเปล่า
อ้าววันนี้คุณสุดารัฐมารายการเปิดปาก

หญิงหน่อยก็แอบอโหสิ อโหสิอะไร

สาขาของพักเพื่อไทยเขาก็ยืนยันว่าไม่มีนี่

เล็ก พักหนึ่ง พักหนึ่งเล็กแล้วล่ะ

ต่อเลยค่ะคุณแม่กำลังเผ็ดร้อนค่ะ
มากันเกี่ยวกับการเมืองค่อนข้างจะน่าจับตามองพอ
น่าจับตาตอนพี่มดพูดเมื่อกี้นี่เลยแหละ เอ๊ะมีคุยลับๆ

แอคชั่นในการลงพื้นที่เมื่อวานไปลงแม่สอดเห็นไหมล่ะ
คุณธรรมนัฐพาสอสอภาคเหนือไปรอรับเยอะแยะเลยที่แม่สอด
ครับมันก็มี นั่นน่ะสิ เขาเคยบอกว่าเขากับพลเอกประวิทย์เนี่ยเหมือนเดิม
มีข่าวว่าคุณธรรมนัฐจะกลับมาพลังประชารัฐด้วยซ้ำไป
แต่อันนี้มันได้เหรอในเมื่อเขาประกาศชัดเจน
แต่ก็ไม่รู้เลือกตั้งข้างหน้าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอที่เขาเห็นในติ๊กต๊อกเขาตักไหมล่ะ
ศัตรูถาวรในโครงการการเมืองยิ่งกว่าบันเทิงอีก
ถึงขั้นว่าที่คนเขาถามอ้าวที่คุณหญิงพจมานมาเนี่ย
สอสอพักเพื่อไทยเนี่ยของภาคเหนือทั้งหมดนะฮะ

เพราะว่าหนึ่งเชียงใหม่เนี่ยประหนึ่งเป็นหัวใจ

ต้องยอมรับครั้งที่แล้วเนี่ยพลาดไปหน่อย
เพราะว่าบางคนก็ส่งลงไทยรักษาชาติไทยรักษาชาติโดนยุ

เพราะฉะนั้นไทยรักษาชาติโดนยุบปุ๊บก็เลยไม่ได้ดังดังดังดังดังที่ตั้งไว้
ไม่ได้ครบทุกเขตก็เลยได้เป็นของก้าวไกร
ก้าวไกลได้ไปปุ๊บของไม่ใช่ของศรีนวล
คุณศรีนวลก็ไปอยู่กับคุณอนุทินต่อใช่ไหมฮะ วันนี้วันเกิดคุณอนุทินด้วยซ้ำไป นะฮะนั่นคือคุณนั่นคือเจ้าแม่วังบัวบาน
คุณเยาวภาวงศวรรค์กับคุณสมใจวงสวัสดิ์เห็นไหมฮะ นั่งอยู่นะ

พื่อไทยมาเหนือไงเพื่อไทยมาเหนือจริงเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของนะฮะ
คือคุณทักษิณก็เกิดที่เชียงใหม่

คนก็เลยงงว่าสิบเก้าปีพี่ว่าไม่ถึงสักสิบหกสิบเจ็ดไหม
ไม่แน่ใจเขาบอกประมาณนี้อยู่ที่ประมาณนี้
ปีที่เราไม่เคยเห็นคุณหญิงพจมานหรือคุณหญิงอ้อเนี่ย

ไม่เห็นอะอ่านมิ้นอ่านข่าวแปดปีมิ้นไม่เจอเขาอะ

ตรงข้ามกันชัดเจนนะ อย่าลืมว่าครั้งหน้ามันจะต้องได้สามร้อยห้าสิบนะ ถึงจะทำให้สวถึงแต่โอเคละมีสวบางท่านที่

๒๐กว่าคนเองแม่

แล้วก็มีนะตอนเนี้ย อืม เนาะ ยี่สิบกว่าคนเองแม่ ยี่สิบกว่าคน แต่ยี่สิบกว่าคนถ้าสมมติวันยกยกคะแนนก็มีผลนะ แต่เขาจะ

ถูกต้องไหมไม่ใช่เสียงสวมันเกิน

จะไปได้ถึงสามร้อยห้าสิบมันจะได้เหรอ?

โดยเฉพาะเมื่อก่อนโอเคแหละอีสานอาจจะได้เยอะ

ที่ออกมาสับสนนางสาวแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แล้วพลังประชารัฐเนี่ยจะรับไมตีจากคุณหญิงพจมานหรือเปล่า

อย่าลืมพลเอกประวิทย์คือหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

พลเอกประวิทย์ไม่ใช่ตอบว่าไม่รู้

วันนี้ไม่ตอบไม่รู้อะ อ่าฮะ แปลว่าวันนี้รู้ รู้ ไม่รู้ ก็ไปถามคุณหญิงพจมานสิ เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่า

ได้คุณมีหนี้สินแล้ว อ่า โอ้โห ฟังแล้วแบบห่อเหี่ยวเหลือเกิน ฟังแล้วจิตใจ

โหนี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความส่งคอมเมนต์มาเยอะนะ

อะไรก็ได้อะขอให้ประเทศไทยดีขึ้น ดีขึ้น
จริงตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าโอเคล่ะแม้กระ

แบบว่าเรากำลังเจอกับปัญหาที่แบบว่า

เอาง่ายค่าไฟเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเนี่ย

แต่ค่าแรงขึ้นแล้วใช่ไหมมดค่าแรง ขึ้น น้ำมันขึ้นห้าสิบสตางค์ ขึ้นอีกแล้ว

ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ไม่ได้ไม่ได้โหดเหมือนช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วอะ
ใช่เพราะว่าลงมาหลายครั้งมากนะครับพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ขึ้นอีกแล้ว
ก็รีบเติมกันนะคะวันนี้ก่อนตีห้า
แต่ก็คือเอาจริงว่าวันนี้มันก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เก้าพัน ล้าน ที่จะเอามาอุ้มค่าไฟ

แต่อันนี้พี่เห็นด้วยนะมิ้นเอาจริงคือเขา

เขางบกลางมาเนี่ยเก้าพันล้านที่จะมาอุ้มค่าไฟ ใช่ไหมฮะ

แต่ก็เห็นด้วยเพราะว่าทุกคนมันจะได้

ได้ไม่ครบทุกคนแต่ว่าค่าไฟมันก็ทั่วถึงใช่ไหมคะ

อนุมัติงบกลางปี หกห้าถึงหกหก วงเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ครับ
เพื่อเป็นเงินในการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟ
บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้น
ของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าก็คือคนที่ใช้ไฟในบ้านเนี่ย
ไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนเป็นเวลาสี่เดือนก็คือจะช่วยอุ้มสี่เดือนนะคะ
ตั้งแต่กันยายนจนถึงธันวาคมก็คือถึงสิ้นปีนี้นั่นแหละ
แล้วเขาบอกว่าก็น่าจะช่วยเหลือทันการคำนวณบินค่าไฟสิ้นเดือนนี้
ก็คือเริ่มสิ้นเดือนนี้เลยแต่คุณต้องกลับไปดูนะ
ว่าที่บ้านเนี่ยใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนหรือเปล่า
ถ้าไม่เกินรัฐช่วยแต่ถ้าเกินตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ

แล้วก็พวกกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัม
ต่อเดือนที่คุณจ่ายกันมาไม่เกิน สองพัน สองพัน นิดๆอะไรเงี้ยแต่ความแตกต่างคือห้าร้อยกับห้าร้อยหนึ่งมันต่างกันเลยทันทีนะฮะ ใช่ ใช่ นี่แหละค่ะก็ก็เป็นข่าวดี ที่น่า
คนที่เขาทำโรงงานกับพอมีเงินจ่าย

แต่วันนี้เราควรจะไปช่วยคนที่เขาไม่มีเงินจ่าย

คือยังไงดีมันต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดด้วยนะคะ

มันก็ต้องพยายามหาวิธีอะ
พบอกไทยจะไม่เห็นค่าไฟฟ้าต่ำกว่าสี่บาทต่อหน่วยแล้ว
เคยพูดแล้วไงว่าเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่

จากถ้าสมมุติมีวิวัฒนาการใหม่มา
แค่ว่าวิวัฒนาการใหม่มันจะมาเมื่อไหร่ ถูกต้องป่ะ
อย่างเช่นวันหนึ่งทุกคนอาจจะใช้โซล่าเซลล์หมดเลยก็ได้ อืม

เมื่อไหร่แค่นั้นอะเหมือนเมื่อก่อนเราซื้ออะค่าโทรศัพท์
ค่าโทรศัพท์เวลาไปเมืองนอกทีเมื่อก่อนร้องไห้ไหมล่ะ
ไปแค่ฮ่องกงอะโอ้โหค่าโทรศัพท์แพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินอีก
วันหนึ่งเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปมันก็คือไงฟรีโทรไลน์
หรือทุกอย่างก็จะเริ่มถูกลงถูกลงถูกลง
เหมือนกับค่าโทรศัพท์สมัยก่อนอะ ค่าโทรศัพท์มือถืออะ อืม อ่า
โทรต่างประเทศนะ แล้วเอาในประเทศก็ตายแล้วที่แบบว่า
เราจะต้องคุยกันแบบเอ้ยหนึ่งนาทีให้จบภายในหนึ่งนาทีทั้งนั้น
อีกหนึ่งวิมันกลายเป็นแบบว่าอีก หนึ่ง นาที นาทีละสาม บาท นับเพิ่มหนึ่ง นาทีตามโปรเนาะตามโปร อ่
ต่างจังหวัดสิบสองบาทเจ็ดบาทคุณจำกันได้ไหมล่ะ
ใช่ ถูกป่ะจำได้ไหมวันหนึ่งเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป
ก็รอแค่วิวัฒนาการมันมาใหม่แล้วก็ของเก่ามันก็จะถูกลงแค่
แต่ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงคือเศรษฐกิจโลก
เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะที่ฝั่งยุโรปเศรษฐกิจคือวิกฤต
เพราะว่าวิกฤตพลังงานอะค่าเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเอยไฟเอยพลังงานมันสูงขึ้นมาก
ตอนนี้เศรษฐกิจยุโรปคือ พินาศอะค่ะใช้คำนี้เหมือนกัน

แต่บางทีมันจะกระทบกันไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันยึดโยงกันอยู่
เศรษฐกิจโลกต่างนะคะ
บริทรงบริษัทอะไรก็ตามก็อะเป็นกำลังใจให้ทุกคน

ขึ้นแล้วไม่มีลงนอกจากทางด่วนขึ้นแล้วมีลงแน่นอน เอาง่ายๆคือเราไม่เคยเห็นอะ

กันอีกแล้ว ใช่มันคงมันคงกลับไปไม่ได้แล้วจริง

อีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามกันเมื่อวานี้คนส่งความสงสาร

ไปให้กับน้องที่โดนน้ำกรดสาด

คือหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปนี้
คือเป็นคลิปที่แบบเป็นร้านเสริมสวยแถวย่านเอ่อ

แล้วก็เหมือนรีบร้อนเหมือนมีคนมาเคาะประตูกระจกอะค่ะ
ก็รีบร้อนเดินออกไปแล้วเป็นพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ย

แล้วเอามือเหมือนจับหน้าลักษณะเหมือนแบบปวดแสบปวดร้อนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ

บอกช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย เนี่ยเจ้าของเขาก็เดินไปเปิดประตูเปิดประตูปุ๊บน้องวิ่งพุ่งเข้ามาเลยแล้วแบบ พี่แบบหนู เจ็บอะเออ แล้ววิ่ง นี่แล้ว มองไม่เห็นแบบเดิน วิ่งชนร้าน้ อีกอะ อืม พี่ แสบแสบ แสบร้อนโอ ย นี่เจ้าของร้านคุณหลุยนะฮะ ใช่คือเขาต้องรีบไปช่วยเลยเพราะว่าโดนน้ำ
รดสาดหน้าเขาบอกแสบตาแสบร้อนไปหมดเลยนะคะ สามีเป็นคนสาดน้ำกรดใส่หน้าแล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด กันยายนคือวันอาทิตย์ ล่าสุดนะคะผู้กำกับการสภ.ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเขาบอก
ว่า ตัวสามีที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ มามอบตัวแล้ว

มอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะที่สพปักทงชัย
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ก็เลยมีการบันทึกรับมอบตัวแล้วก็ประสานให้ตำรวจสนดอนเมืองเนี่ย
นำส่งมาที่นี่เพราะท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสนดอนเมือง
ซึ่งล่าสุดถึงดอนเมืองแล้วด้วยนะคะ
ลักษณะของแผลของน้องมายเนี่ยที่โดนสามีเอาน้ำกรดสาดหน้าเนี่ย อืม
คอด้านหลังมีรอยไหม้ ผมไหม้หลังมีรอยไหม้หน้าไหม้แขนพุพอง
ซื้อได้หรือบางคนบางคนใช้น้ำกรดอ่อนที่อยู่ในแบตเตอรี่อะค่ะ
คือแบตเตอรี่มันจะมีน้ำกรดอยู่ในนั้นแต่เป็นแบบอ่อน
ก็มีเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเคสหนึ่งเหมือนกัน
เอาน้ำกรดเนี่ยไปสาดหน้าผู้หญิงแต่เป็นน้ำกรดอ่อน
อ่อนก็จะเป็น แบบจะเป็นแผลแบบแดงคันแสบ อืม
แต่อันนี้เป็นน้ำกรดที่ที่แรงกว่าใช่ค่ะก็เลยแบบถึงขั้นไหม้เลยนะคะคือ
คนก่อเหตุคือตัวสามีที่ชื่อนายสมประสงค์เขาบอกว่าเขารู้จักกับภรรยาที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงภรรยาทำงานร้านเสริมสวย
ตอนนั้นภรรยามีลูกติดมาด้วยคนหนึ่งเขาก็ไปเจอเขาก็หลงรักเนาะก็จีบกัน
แล้วก็คบหาอยู่กินกันจนมีลูกด้วยกันสามคน
แล้วก็ตัดสินใจพากันย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ
เขาบอกว่าภรรยาไปมีคนอื่นแล้วก็มีลูกกับผู้ชายคนอื่นอีกหนึ่งคนแล้วก็พยายามขอเลิกกับเขา
วันเกิดเหตุเขาพยายามไปขอคืนดีบอกว่าเธอกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะ ก้มกราบเลยนะ
กลับมาดูแลลูกด้วยกันเถอะเห็นแก่ลูกนะในฐานะพ่อและแม่
แต่เขาบอกก็นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจังหวะที่ไปเนี่ยก็พยายามไปของ้อขอคืนดีแหละ
แต่เขาบอกว่ายังไงภรรยาก็ไม่ยอมใจอ่อนไม่ยอมกลับมา ตกลงกันไม่ได้ครับ
จนเขาจากขอร้องเริ่มเป็นโมโหเขาบอกเขายอมรับว่าเขาโมโห

ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะผมโมโหอะครับก็เลยเอาน้ำกรดที่เตรียมมา

รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการช่องใช้เนอะ
คือจะไปง้อเมียแล้วเตรียมน้ำกดมาทำไมก่อน
แต่เขาบอกเขาก็เลยเอาน้ำกรดที่เตรียมมาสาดใส่ภรรยา
เอาลูกทั้งสี่คนไปฝากกับแม่แล้วค่อยไปมอบตัวกับตำรวจ
ส่วนลูกของผู้ชายอีกคนนึงที่ว่าภรรยาไปมีชายคนอื่นแล้วมีลูกด้วยกันอีกคนนึงอะ
เด็กอายุแค่สองเดือนก็ยกให้เป็นลูกบุญธรรมของผู้ใจบุญเอาไปเลี้ยงตั้งแต่คลอดแล้ว

แม่ของตัวสามีอะค่ะก็เล่าบอกว่าพอรู้เรื่องเนี่ยแม่ก็เป็นคนพูดกล่อมลูกชายให้มอบตัวเองนั่นแหละ
หลานทั้งสี่แม่บอกเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวแม่ดูแลเอง

เออแต่เขาบอกว่าครอบครัวก็ยากจนนะคะ ถ้าเลี้ยงไม่ไหวจริงก็อาจจะต้องมีการให้สถานสงเคราะห์ช่วยรับตัวหลานไปช่วยเลี้ยง
แต่คือประเด็นเรื่องนี้มันแบบพอคนฟังเรื่องก็เลยไม่รู้ว่าตอนแรกก็สงสารฝ่ายหญิง
ตอนหลังเอ๊ะหรือเราจะยังไงดีลองฟังเสียงของนายสมประสงค์ดูซะหน่อยดีไหมคะ
ผม ผมคิดอยู่หลายวันหลายวันมากครับว่าผมจะทำดีไม่ทำดี อืม
ให้เขาให้เขาพูดให้กำลังใจเราอยู่ต่อทำงานต่อผมก็ไม่ทำนะพี่
แต่นี่เขาพูดแบบตัดขาดผมแล้วทั้งที่เขาก็มีชู้มีใหม่อยู่ด้วยผม
ก็เลยรับไม่ได้รับไม่ได้ทำใจไม่ได้ค่อยจะหย่าอย่างเดียวเลยอืม
แต่ว่าทำไปแล้วก็รู้สึกเสียใจภายหลังใช่ไหมครับ สงสารลูกไหมครับ ครับ สง
แล้วลูกล่ะ ได้ยินเสียงลูกแล้วแบบ ใช่มด
เพราะว่าวันที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือมีลูกชายอายุสามขวบไปด้วยแล้วก็ลูกก็โดนน้ำกรดด้วยนะ
หมายถึงว่าโดนเศษที่มันกระเด็นมา อันนั้นที่แดงๆเมื่อกี้นี่คือของน้องไมค์ ที่แดงแดงเมื่อกี้นะใช่ไหม
นะฮะที่แบบเป็นแผลเป็นแผลแบบฉกรรจ์ ใช่แล้วก็คือตอนแรกทำงานอยู่ที่คาแคร์แล้วก็ รอยไหม้
นัดกันนะฮะว่าตอนแรกไปง้อไม่สำเร็จง้อไม่สำเร็จเสร็จก็มาวางแผนว่าจะเอาน้ำกรดไปสาด
ก็กลับมาที่คาแคร์แล้วก็ขี่มอไซค์เนี่ยเอาน้ำกรดเนี่ยไปสาดแล้วก็นัดกับน้องมายว่า
ให้มาหาลูกเพื่อให้มากินข้าวด้วยกันพอมากินข้าวเนี่ยไม่ได้กินแต่ว่าทะเลาะกันทะเลาะกันไม่ยอม
ยังไงไหวแต่เอาจริงนะเอาเรื่องเรื่องความรักของเขาสอง
สมมุติสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลวร้ายกับเราจริง
แต่ถามว่าแบบเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกาย

แล้วเนี่ยเด็กสี่คนเขาจะอยู่ยังไง
แล้วแม่ก็อายุมากขึ้นทุกวันใช่ไหมแม่ของคนก่อเหตุ

ใครชนะอะมันไม่มีใครชนะเลย

ใช่ค่ะอืม ใช่สงสาร ครับผม สงสารเด็กอะ จริงๆดูข่าวแล้วแบบไม่ได้
สงสารเด็กคือมันเหตุผลส่วนตัวจะไปคืนดีกัน
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า
ถุงยางก็มีนะยาคุมก็มี
ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่พร้อมป้องกันไหมล่ะ
อย่างน้อยที่สุดถ้ามันมีปัญหาระหว่างคนสองคน

ไม่ต้องไปตกเป็นภาระของเด็กที่เกิดมาแบบไม่รู้อิโนอิเน่
แล้วเหตุผลที่แฟนเขาบอกว่าเขาโมโหเนี่ย

ว่าภรรยาเขาท้องบ่อยแล้วเขาก็เลิกคบไปแล้วไง

หมายถึงว่ากับแฟนคนใหม่อย่างนี้ก็ไปท้องอีกอะไรอย่างนี้

คือบางทีมันก็เจริญพันธุ์ดีเกินอะถูกต้องป่ะ
ก็ถึงบอกว่ายาคุมมีถุงยางมีก็ใช้สิ

วันนี้คนพูดถึงคาถาแหก

ใช่ไหม เหรอเดี๋ยวนี้มันไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ หนูไม่

อะไรอะ ปะอะ ลองดู นี่พิธีกรรมเหรอ เปิดเพ

แล้วก็คลิปมีหญิงสาวหนุ่มน้อยห่มน้อยเนี่ยร่วมกันทำพิธีคล้ายกันดูนะ
แต่งตัวเปิดเพลงอุ้ยเหมือนปาร์ตี้ เหมือนกับการปลุกเสกของขลังอะ ใช่ อื
ตลอดจนมีคลิปวิดีโอการทำพิธีมีการท่องบทสวดแปลกๆไปฟังบทสวดสักนิด
นดา แหกเย้ยฟ้า แหกถาดิน แหกมหากิน โอมละรวย มหาละรวย
ร้อยพัน ร้อยแห่ง แห่งห้อมล้อม

ซื้อแล้วไม่ซื้อต่อ ตาม หยิบแล้วไม่เอา สองที ขายดิบขายดี

เอาจริงนะคือคือมันก็จะมีบางคำที่มันออกอากาศไม่ได้แล้วก็ดูดเสียงครับ
หนูก็เดาไม่ออกจริงว่าเขาจะเลือกคำไหนออกมาพูด

ผู้หญิงใส่ชุดอะไรคะผ้าผ้าขนหนูเหรอหรือยังไงนะ
เป็นชุดแบบนุ่งน้อยห่มน้อยอะใส่กางเกงขาสั้นบางคนก็ใส่ชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยด้านบนอะไรอย่างเงี้ย

งจี้โยกแล้วเนี่ย อ่าฮะ ดูสิ

เอาน้ำน้ำเอาน้ำมารูปตัวน้ำมนต์เหรอ?

โอ้โหคาถาแหกนะ

ก็แหกได้เงินได้ทอง แหกได้เงินได้ทอง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องเออคือผัวรักผัวหลง

ก็อย่างที่เรารู้นั่นแหละเนาะเออนะก็คือมันก็เป็นสิทธิของเขาอะ
แต่หมายถึงว่าคือมันแปลกแปลกค่ะ

แต่เป็นแปลกในความเชื่อของพวกเขา
ว่าทำแล้วทำพิธีแหกนู่นแหกนี่แหกเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะได้เงิน
บทสวดก็เป็นอย่างนั้น แหกเท้า แหกแล้วรวย
แหกท้าฟ้าแหกท้าดินแหกสารพัดแหก
โอ้ ย เขาว่าอย่างนั้น โอ้ย
เดินทางไปที่สำนักของอาจารย์พรมมนต์สำริทเนี่ย

อาจารย์คม
นี่คุณดูสำนักอาจารย์พรม
พิธีดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าพิธีมหาเสน่ห์
เรียกลูกค้าในตอนที่ชื่อว่าแหก

เน้นอะไรเขาถามอ้าวอาจารย์ทำไมประหลัดขิกเต็มบ้านอย่างนั้น

ลูกศิษย์ก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เข้าพิธีแล้วเนี่ย
ทำได้เงินอุ้ยได้เงินได้ทองฉันนึกออกแล้วล่ะ
เหมือนช่วงหนึ่งที่คนบูชาชูชกไง อ่าฮะ โอ้นี่มาอีกแล้ว
โอ้น้ำมัน คนชอบอกชอบใจตามโบราณบอกคนเอาเงินมาให้เอารางวัลมาให้หาก เชื่อการมาทำพิธีเนี่ยหากไม่เชื่อก็ไม่ต้องมา เขาบอก ใครเชื่อก็มาไม่นี่ ควายธนูควายธนู นะครับปรากฏว่าเขา บอกเนี่ย ถูกระหว่างที่ทำพิธี ค่ะ อืม โอ้มี ควายธนูด้วยอ่าฮะ กุมาร อืม เออรวมทุกความเชื่อเลยนะคะเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยนำผ้ามาซับตามศอกตามตัวนั้นอะมันเป็นส่วนหนึ่งของ
พิธีกรรมอ๋อ คือการนำเอาเหงื่อ หรือน้ำที่ออกมาจากร่างกายในระหว่างทำ
พิธีมีเสียงอาจารย์ไหมอะไปฟัง นะครับ มันไม่ได้แต่เรื่องเลย
มันมีมานานแล้ว อ่ามันมีมานานไปแล้วร้อยปีแล้วนะครับมันมีมามา
เป็นร้อยปีในเรื่องของวิชาในการ ขายของ เอาความสวยของสาวๆ
เป็นเด็กเอ็นชงเหล้าบ้าง
ก็ เอามาเพื่อเพิ่มเสน่ห์ เมตตา
อยากรู้เลยค่ะตำราไหนคะ
ตำราของอาจารย์เขาไง มีมานานแล้วอยากรู้เลยว่าตำราไหน

อย่างเขาบอกแล้วเด็กเอ็นอะเด็กเอ็นแล้วก็ ไม่อะเขาบอกว่าอันนี้คือคืออะไรนะน้ำมันน้ำมนต์อะไรใช่ไหมคะ
ที่ทำจากมาเสริมเสน่ห์ค้าขายหนูถามพี่เช้าสมมุติว่าถ้าพี่เช้าจะเปิดร้านค้าขายเลยพี่
พี่เช้าจะเอาอันนี้มาใช้ไหม อ้าวถ้าสมมุติมีลูกค้า เออ อ่าฮะ มิ้น พี่จะเล่าอะไรให้ฟังไหม
ยุคเนี้ยยุค ห้าจี ใช่แต่เป็นยุคที่มูเตลูอะ
คนฮิตมากกว่าตอนที่พี่เด็กเด็กอีก เพราะอะไรรู้ป่ะ ถูกต้อง ที่พึ่งทางใจนะ
คนเราทุกคนนี้มันไม่มีใครสนใจเงินสมัยฉันเงินหลักร้อยหลักพันมันมีความหมาย
ทุกวันนี้คนพูดแต่เงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน

แล้วเด็กทุกคนไม่มีใครอยากจะลำบากแล้วรวย

เมื่อก่อนอู้ยตายหลบแล้วหลบอีกหลบหลบหลบทุกวันนี้ไง

พิตติเงินล้านพิตติไหมนู่นสารมันกลายเป็นอาชีพที่ถูกยกขึ้นมาแล้ว

สมัยก่อนสิบกว่าปีแล้วฉันไปฉันต้องปลอมตัวไป

บาร์โฮสเชียงใหม่เลือกเอาเลยค่ะอยากไง
คือทุกอย่างเป็นทุกคนมันไม่มีใครหวังเงินหลักร้อยหรอก

แต่ทุกคนพี่ว่าอันนี้ยังไม่แปลก

ห้วยขวางอะ เป็นการเชื่อความเชื่อเหล่านี้เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ แบบไปทำน้ำมันปุ๊บอะไรเงี้ย อ่า คือคือคือ
คือได้เงินจริงด้วยน้องที่ไปทำได้เงินจริงแล้วก็ปากต่อปาก
แต่ฉันก็เห็นแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันแปลกจริง
อย่างเมื่อก่อนแค่แบบว่าเอาไปลนตามศพแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างนี้
ก็หนักแล้วทุกวันนี้ศพหายทุกวันรู้ตัวไหม
กระดูกศพอะไรลองอ่านดูสิที่มีข่าวคนไปขโมย
ข่าวแค่ไม่มีใครนำเสนอศพที่ฝังฝังฝังกันอยู่อะอ้าวมาไหว้
กระดูกหายไปหมดแล้วจริงมันถึงกระดูกหายไปสองกรณีนะ
เอาไปมูเตรลูหรือเอาเหล็กไปขายเอาเหล็กใส่โกรธไปขายอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ความเชื่อ
ถ้าสมมุติว่าเชื่อและศรัทธาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วสบายใจ

ความจริงขออยากขอเตือนนะว่าของดำอะ

แต่เวลามันเข้าตัวทีก็เป็นผีบ้านะ

เราเห็นหมอปลาไปปราบไหมเห็นหมอปลาไป

ไหมล่ะ เห็นไหมปราบปราบ
มาตักทีละอุ้ยป้อมไปกับป้อมวินิตไงเธอ
ศาสตร์ไหนตักน้ำใต้ท้องเรือมด มัวแต่ตักไง อันไหนเมื่อก่อนอันไหนติดเข้ายากลำบากแม่ไปหมด หมด ไปหมด อ่า มีสำสำเร็จผลบ้างสักอัน
ฉันต้องเจอดาราทุกวันฉันคงได้มีเป็นเมียซุปเปอร์สตาร์ทุกคนแล้ว

ไม่ใช่สเปคแม่ไงแม่เลยไม่ดีดไง

ทุกวันนี้ตูมตามยังอยู่นะไม่ได้ดีดยังอยู่เลยนะ

ยิ่งกว่าน้ำมันพายก็คือ ถูกต้องนะฮะ

แท็กซี่คันนี้เป็นคนที่ประหลาดมาก ติดป้ายอยู่หลังเบาะฮะ อืม
ห้ามกินอาหารห้ามนัวกันบนรถแล้วก็ภาษาดุดันจนแบบว่า
ลูกค้าที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ากลัวแล้วค่ะกลัวแล้วค่ะดูครับนี่ฮะ
นี่ครับวันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook อ่า
ผู้บริโภคได้โพสต์ภาพป้ายที่แขวนอยู่บริเวณหลังเบาะรถของรถแท็กซี่คันหนึ่ง
เขียนข้อความห้ามสำหรับผู้โดยสารที่ทำกันบนรถนะครับว่าดุดันแต่เช้าเลยนะพี่โชเฟอร์
ซึ่งข้อความในป้ายเขียนว่าห้ามแดกอาหาร บนรถเพราะว่ามันเหม็น
ยกเว้นเครื่องดื่มและอีกหนึ่งป้ายระบุว่ารถกูไม่ใช่โรงแรมห้ามจับ
ห้ามกอดห้ามจูบห้ามลูบห้ามคำห้ามดูดในรถมีแม่ย่านางนี่ฮะ
ดูครับขนาดนี้เลยนะคงเห็นบ่อยหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับหลายคนชี้ว่า
ค่ะคนขับไม่ผิดที่จะเขียนข้อห้ามเตือนไว้แบบนี้แต่อาจ จะติดเรื่องการใช้ อืม
ภาษาที่ดูดุแล้วก็รุนแรงเกินไปหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมแล้วก็กล่าวตำหนิว่า
คนขับเนี่ยคงจะใช้คำหยาบคายจนชินนะครับหากเปลี่ยนข้อความบางคำให้สุภาพมัน
นะฮะมันเบาคนไม่เชื่อหรอก ไม่แต่เอาจริงประเด็นคือคือจริง
จริงพี่แท็กซี่ไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนอะไรอย่างนี้ด้วย

คนทั่วไปก็ไม่ควรทำอยู่แล้วป่ะ
บางทีแบบเมาอย่างนี้เขาก็กินลูกชิ้นมาในรถอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องมีความเกรงใจแต่บางทีมันก็ไปทำเขาสกปรกจริงนะ

นู่นถึงขั้นปลาหมึกยักษ์

นแล้วอาจจะเป็นการแค่ข้าวเหนียวหมูย่าง

ก็เห็นใจด้วยแล้วกันนะพี่แท็กซี่เขาก็เตือนกันมา
แต่ว่าถ้ายังไงแล้วเราก็ปฏิบัติตามกฎขึ้นไป
แล้วก็นั่งเฉยแล้วก็สบายก็จะได้ไม่มี

ช่วงนี้เบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่กันต่อครับ โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
วันนี้คอรมอไฟเขียวนะฮะเกี่ยวกับค่าแรง

ทำไมเสียงพี่มดดูไม่ตื่นเต้นอะ

เหมือนแบบเฉย เสียงดูแบบ
เหมือนผู้ประกาศเลย

เอาง่ายเงินเฟ้อไปเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์กว่าแล้ว

ของมันมันถึงยังเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยัง
เงินเฟ้อไป ถึงเจ็ดยัง เกินแล้ว เกินฮะ เออเจ็ด
เพราะมันเข้าสู่วิกฤตแล้วนะถ้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมันคือวิกฤตแล้ว
เอาง่ายเวลาดูข่าวว่าเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็น
บอกให้ดูถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เริ่มเต็มตัวกันแล้ว
แต่โอเคละค่าแรงวันนี้ที่ทางคอรมอเขามีมติ
อนุมัติการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะฮะ
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าโอเคละขั้นต่ำของเราสามร้อย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
วันนี้มันคิดเป็นการเพิ่ม
ขั้นตอนต่อจากนี้เป็นการประกาศที่มีผลบังคับใช้หนึ่งตุลาคมนะฮะ
อย่างเช่นค่าจังหวัดชนบุรี ระยอง ภูเก็ต
คุณก็จะได้สามร้อยห้าสิบสี่บาทแล้ว
กรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปฐุมธานีสมุทรปราการ
สมุทรสาครเนี่ยก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบสามบาท
มีสามร้อยสี่สิบห้าบาทที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็มีสามร้อยสี่สิบสามบาทที่พระนครศรีอยุธยา
สามร้อยสี่สิบเนี่ยเยอะหน่อย
สามร้อยสี่สิบนี้ก็จะมีทั้งปราจินบุรี
น้องคายอุบลราชธานีพังงากระบีตราดขอนแก่นเชียงใหม่สุพรรณบุรี
สงขาสุราชธานีนครราชศรีมารบบุรีสระบุรี
มีสามร้อยสามสิบแปดบาท
ก็มุกดาหารกรสินสกลนครสมุทรสงครามจันทบุรี
นะฮะเอาไปดูกันเอาเองกันแต่ละจังหวัดเนี่ย

ก็มีขึ้นสูงสุดที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวัน

ไปจนถึงถูกสุดจริงคือสามร้อยยี่สิบแปดบาท

น่านแล้วก็อุดรธานี

อุดรสามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยยี่สิบแปด อืม
ก็เอาจริงคือเขาต้องดูตรงที่แบบอย่างชนบุรีระยอง

เขาดูค่าคลองชีพเพราะว่าปัตตานีอุดรธานี

เออก็คนก็เป็นจังหวัดดังแล้วแม่เนาะ

มันไม่ได้ค่าแรงเท่ากับพวกเราอย่างนี้ไง ครับผม
เป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตทุกท่านเลยนะครับ พี่น้อง
เดือนหนึ่งก็ได้เป็นพันอยู่นะเดือนหนึ่งถ้าสมมุติห้าสิบบาทยี่สิบเอ็ดวันก็ได้พันกว่าบาท พันกว่าบาท
ขึ้นก็ดีกว่าไม่ขึ้น แต่ ถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็จะดีมากกว่านี้ อ่า ใช่
อ่า มันดีมากกว่านี้แล้วใครจะจ้างงานผลิตเราล่ะ วันนี้ ปัญหา คือโอเคง่าย ๆ คือทุกอย่างอะ มันไปอยู่ที่เวียดนามหมดแล้ว อืม มันก็มันก็สองฝั่งเนาะ
โรงงานใหญ่ตอนนี้ไปแบบว่าอยู่ที่เวียดนามหมดแล้วอะเพราะค่าแรงก็ถูก ค่าแรงขึ้นต้นทุนในการผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย
กลับมาแล้วครับน้องมีนน้องมดดำครับแล้วคุณผู้ชมฮะในบ้านเราในไทยพบหนึ่งรายนะครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแพร่นะฮะได้ดีกว่าตัวแม่ สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลบวัคซีนได้ดีที่สุดด้วยนะครับวันนี้ครับ
ศาสตราจารย์ดรวสันต์นะครับผมหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์นะครับ
เมื่อวันที่ ห้า กันยายนนี้นะฮะที่เป็นผู้ป่วยชายไทยที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั่นเองนะฮะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเป็นผู้ถอดรหัสพันธุกรรมแล้วก็รายงานเข้ามา
ทั้งนี้ครับยังไม่สามารถบอกได้ถึงความรุนแรงของโรคได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะครับ
ส่วนการระบาดที่มากขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการฉีดวัคซีนของพื้นที่นั้นด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยไทยมีการฉีดวัคซีนครอบคลุมกว่าร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ อาจจะไม่มีการแพร่ระบาดมากนักนะครับ
โดยการกลายพันธุ์เป็นเรื่องปกติของไวรัสครับ
ยืนยันยังไม่พบว่ามีปัญหาอะไรสำหรับสายพันธุ์ที่ระบาดในไทยตอนนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ระบาดกันง่ายก็สบายใจได้
เพราะว่าเราฉีดวัคซีนกันถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมยังไง
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ใช่ ค่ะ เอาละฮะแต่เรื่องต่อไปคนที่ติดตามกันเยอะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เขามีเพจหนึ่งที่เขาออกมาแฉเขาบอกมีพระเอกเป็นแม่ข่าย
เฮ้ยเขาบอกลูกข่ายหกสิบคนลูกข่ายของคนพระเอกคนนี้หกสิบคน
มาใหม่อะมด ฮะสักครู่ช่วงหน้าครับ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
วันนี้ก็มาถึง วันนี้ที่รอคอยเขาไปขอกันที่ไหน วันนี้ที่รอคอย แต่งค่ะ

ที่แบบ แต่น่าจะในเมืองไทยไหมเนาะ
มีมีที่เขาเป็นพุทธคยาจำลองอะ
ดูภาพดูสิดีใจแทนนะ
แพตตี้แดนถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย
แต่งค่ะน่ารักมากเลยคือคนอะรอลุ้นมาแบบ
ลุ้นลุ้นทุกปีลุ้นไม่รู้กี่รอบลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นเล่า

ไม่รู้เพราะมีเนี่ยมีตุ๊กตาจีนอยู่เนี่ยอยู่ด้านข้างเนี่ย

เดี๋ยวต้อง แล้วแบบว่าเราดูเดี๋ยวจะเขาคงมาเล่าเนี่ย
ต้องรอดูคอนเทนต์เขาแหละ จริงว่าคืออะไรแต่คือ
น่าจะไปทำบุญแล้วก็ขอแต่งงานเลย
แดนก็ติดเนอะคนอื่นเขาต้องไปเมืองนอกเมืองนานาง
ใช่ ถ้าสมมุติไปนางน่าจะไปวัดหรือเปล่า
น่าจะไปวัดไป ทำบุญกัน แหละเพราะว่าชุดขาวทั้งคู่เลย น่า จะ
คือจริงต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยคนลุ้นแบบ
ลุ้นจนแบบหูบางคนลุ้นจนแก่
ใช้คำนี้ดีกว่าเพราะคบกันมาเป็นสิบปีถูกป่ะคะ
สิบปีฮะ สิบปีแล้วแล้วคือเขาก็จะมีคอนเทนต์น่ารักกุ๊ก
กิ๊กมีภาพถ่ายไปกินคงกินข้าวมาตลอด
คู่นี้จริงบางช่วงบางจังหวะก็มีกระแสว่าแบบ
เอ๊ะเขาเลิกกันหรือเปล่าหรือเขายังไงจะมีข่าวดีไหม
หรือเขาจะเลิกกันแล้วหรืออะไรในที่สุดวันนี้
คือพี่แดงก่อนมิ้นเห็นของพี่แดงก่อน

แค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้ว
เออส่วนของแพตตี้ก็

เขาบอกว่าเป็นวัดป่าภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์ค่ะ
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะเขาไปทำบุญกัน

จริงเพราะเป็นคู่ที่น่ารักมากมากแบบมากมาก มาก เนาะกุ๊กกิ๊กคือแล้วคือเขาเป็นธรรมชาติกันมากเลย เขารักกันเขา สวีทมาก
เวลาเขาอยู่ด้วยกันเวลาดูคอนเทนต์เขาว่า
เมื่อวานเนี้ยที่แบบน้องพับพีอะ
เสร็จแล้วปุ๊บไอ้ตัวเล็กทัพพีวิ่งขึ้นไปอยู่กับแดนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเรามาถึงยุคที่ดู
ดูนักร้องในยุคบอยแบนที่เรากรีดการ์ดใช่ไหมคะ?
จริงอุ้มลูกขึ้นไปร้องเพลงกันแล้วเหรอ
วันหนึ่งเดี๋ยวป๊อปปี้ก็ต้องเป็นเหมือนเจ้าขุนเจ้านายเจ้าสมุทร

ยังอยู่แต่ว่าเป็นอาสมแล้วเป็นเทวาลัย เปลี่ยนไป

คือฉันยังจะทำพิธีกรอยู่หน้าจออยู่หรือเปล่า
ก็หน้าเหมือนเดิมหรือไม่ก็ฉีดเติมให้วิทยาศาสตร์การแพทย์มันเยอะ

พี่มดจะไปไหนอะคะ ไม่เห็นแบบเจ้านายเจ้าขุนอะ นอก
จะไม่อยู่อย่างเรื่องเดียวคือเผื่อเป็นท่าน
ว่าฉันเห็นเจ้าขุน ฉันเห็นเจ้าขุนเจ้าขุนเจ้านายอย่างเงี้ย ตัวแค่เนี้ย วันนี้แบบเฮ้ย ใส่ชุดเสือนะ ฮ่าใช่ หล่อเป็นหนุ่มหล่อหมดแล้ว

เป็นแฟนกับเออคนนี้หรือเปล่า เลิกกับคนนี้แล้วหรือเปล่าอกหักหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนน้องนายอะ เฮ้ย เออเออ จริง
แล้วก็รู้สึกเลยอะ อ่าฮะ นี่เธอไม่รู้สึกอะไรเธอ

แต่ว่าคือแบบพี่เจเราก็ซื้อเทปใช้คำว่าซื้อเทปด้วยนะเราก็ซื้อเทปพี่เจเจตลิน

คอนเสิร์ตคาเซ็ตมันถึงขายบัตรดีไง

สามดี คนถามพี่มดเยอะมาก
คนส่งเข้ามาแล้วเกี่ยวกับการโพสต์

พระเอกของช่องน้อยสี

มีลูกขายทั้งหมดเกือบหกสิบท่าน

เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าให้พระเอกคนนี้
ถึงวันที่สิบห้ากันยายน
เพื่อออกมาพูดเรื่องราวทั้งหมด

แล้วก็อธิบายการชักชวน

และจะโดนยกเลิกงานตลอดชาติ

ไปทายก็พระเอกช่องน้อยสีคนนี้

ต้องติดตามกันเรื่องนี้พอสมควร

อืม ทั้งวงการ นี่สะเทือนทั้งวงการมากนะ ทรี ดี โอ้ช่างหน้าช่างผมนี่
ถามช่างหน้าช่างผมโดนหมดช่างหน้าช่างผมของดาราโดนเยอะมาก
หมอโดนไปทั้งเกือบโรงพยาบาลอะ นี่อ่าฮะเพราะมันได้เงินเร็ว
หนีเที่ยวจริงนึกออกปะล่ะแม่มณีแป๊บเดียวเนี่ย
เปิดเป็นร้านทองอั นนี้คำถามอยู่ในใจ
แม่ถามแม่ว่าหนึ่งสมมุติว่าคนมันโดนหลอกเยอะเนี่ย
แต่คนเป็นหมอเป็นคนมีความรู้ต่างอะเขา

มันไม่ใช่แค่ปีเดียวนะ
คือ๓ปีมาสักชะงักปีหกสอง
ฉันถามช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้า

นักข่าวที่มาจากช่องเจ็ดไปอยู่ช่องวันชื่ออะไรนะ

นักข่าวอ่านข่าวโดนเยอะมาก

มันให้จริงเว้ย มันให้คนตายใจเหมือนกับการขายของทุกวันนี้
ล็อตแรกสมมุติเธอเราเปิดล็อตแรกออกมาเนี่ยห้ากล่อง
ครั้งหน้าคุณก็จะสั่งมากขึ้นแต่ในจากนั้น
ครั้งแรกคุณใส่ไปปุ๊บครั้งที่สองคุณใส่เพิ่ม
แล้วก็เริ่มมีคนมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าทั้งหมดวันนี้
ถ้าสมมุติดาราช่องน้อยสี่คนนี้เป็นพ่อทีม
มีลูกข่ายทั้งหมดเกือบหกสิบคน
เขาจะให้เวลาพระเอกเพจนี้นะครับ

หนูยังไม่รู้เรียกใครนี่นี่คือรู้กันหมดทุกคนแล้วเหรอคะว่าคือใคร
ออกปะล่ะเขาเฉลยไปแล้วไปดูตามเพจเขามีการบอกหมดแล้วล่ะ
แต่ก็อยู่ที่ต้องฟังให้ต้องฟังจากปากเขาด้วย

คงจะได้รู้กันหมดแล้ววันนี้วันที่สิบสี่แล้วไม่ใช่เหรอ

มันก็จะโยงไปอีกไปถึงอีกคนนึง

น่าจะมีดาราอีกนะครับ
ยังไงต้องติดตามวันที่สิบห้าสำคัญนะฮะ
เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อครับ
มาล่าสุดของคุณแจ๊ดคุณแจงหน่อย

โดนปลอมไลน์หลอกเงินแจ๊สเสริมวิธี
รับงานผ่านแค่โทรศัพท์นะครับ

ภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นนะฮะหลังจากที่
ก่อนหน้านี้มีแอดมินเนี่ยได้ใช้รูปของ

คนเล่นการพนันออนไลน์ครับล่าสุดเจ้าตัว

ขอแจ้งเตือนนะคะตอนนี้มีมิจฉาชีพ

แต่ความจริงเนี่ยคือแจงไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์

เคสเมื่อวานคือมีผู้เสียหายโทรมา
เรื่องของจ้างแจ๊ดเนี่ยรีวิวเสื้อผ้า

เลขบัญชีเนี่ยไม่ใช่ชื่อบริษัทของแจงกับแจ๊ดแต่อย่างใด
ตอนนี้เนี่ยทางเรากำลังเตรียมดำเนินการทางกฎหมาย
แล้วก็ชี้แจงถึงขั้นตอนการรับงานของตนครับ

สำหรับคนที่อาจจะหลงเชื่อนะครับผม
แล้วก็เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ นะฮะ นะฮะ เอาละทั้งหมดทั้งมวลรักษาสุข
ภาพฝนมาตามนัดหรือยัง เนาะดูแลสุขภาพนะฮะ เอาละครับเป็นกำลังใจกับทุกคนที่กำลัง มาแล้ว ถูกต้อง
โอเคไปแล้วสวัสดีฮะ สวัสดีครับ ค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม